ยังไม่อยากจะหาใครเข้ามากอดเลยคุณ

ของวงการนะสำหรับพระเอกหน้าหนวดบอยปกรณ์
เห็นได้จากปีนี้เจ้าตัวเปิดธุรกิจมากมาย
แทบไม่ได้ขยับตัวไปไหนเลยค่ะ
นี่ยังไม่นับรวมงานในวงการบันเทิงนะคุณ
ทั้งงานละครรวมไปถึงงานภาพยนตร์
ตอนนี้เรียงคิวตามมากันติดอย่างจำเนียนวิเวียนโตมอนนี่ก็กำลังจะฉายอยู่แล้วนะคะ
ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวมาเยือนไทยรัฐทีวีโปรโมทผลงานจอเงิน

จำเนียนพี่เวียนโตมอนได้หากันอย่างแน่นอนนะคะก็เลยขออัปเดต plan ชีวิตหน่อยละกัน
ต้อนรับศักราชใหม่ให้แฟนบันเทิงไทยรัฐได้ฟังกันด้วยค่ะ
โดยพี่บอยเนี่ยยังคงมุ่งมั่นทุ่มเทให้กับเวลาการทำงานทั้งหมดนะคะ

หรือว่างานจะพัฒนาฝีมือการแสดงให้มากขึ้น
รวมไปถึงธุรกิจที่เจ้าตัวคิดตลอดเวลา
ว่าจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จหลายอย่างเลยทีเดียว
ส่วนเรื่องหัวใจเนี่ยมันยุ่งไง
มันยุ่ง ยุ่งไปเลยลืมไปหรือเปล่าว่าพี่บอย ยุ่งไปหรือเปล่าอะ

หนุ่มสาวข้างกายเนี่ยอยากจะมีไว้เมื่อไหร่ดีค่ะ
ความจริงแล้วทุกปีที่เราทำอะไรมา

มันก็คงมีบางอย่างที่เราอาจจะ ทำพลาดบ้างอะไรบ้าง
ซึ่งสำหรับผมแล้วมันก็อาจจะไม่ได้นึก
อะไรที่แบบเป็นเรื่องเป็นแบบว่า

ที่เราอาจจะเคยทำได้มั่งทำไม่ได้มั่ง

แล้วก็แก้มันไปให้มันแบบดีขึ้นเรื่อย
ความจริงก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรชัดเจนมาก
แต่สิ่งที่แบบเราวางไว้เป็นเป้าหมายหลักของเราอยู่แล้ว
คือเราก็ทำตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อย
หมายถึงว่าทั้งในการใช้ชีวิต

แบบว่าทางด้านแบบว่าอย่างเรามีอาชีพนักแสดง

แบบว่าอยากให้มันดีขึ้นเรื่อยครับผม
เตรียมหาหวานใจ

เดี๋ยวก็รอเปิดกล้องอีกสองเรื่องอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างยุ่งก็ไม่ได้รีบเรื่องนั้นครับผม
คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆ อีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการ แล้วคุณจะไม่พลาด ชมรายการ